มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปประกอบพิธีฮัทนะครับของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ
ล่าสุดนะครับมีชาวบ้านที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลาออกมาร้องกับสื่อมวลชน
บอกว่าถูกหลอกให้ทำประกันชีวิตแล้วก็บอกว่าจะพาไปประกอบพิธีฮัก
สุดท้ายมีผู้หลงเชื่อ ยี่สิบสาม คนสูญเงินกว่า สอง ล้านบาทครับ
นายนเรศดำรงหวังตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาครับ
เดินทางเข้าพบนายอับดุลการบริมรามันสิริวงศ์
เลขาธิการสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย
หลังมีชาวบ้านไปปรึกษาแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกรณีถูกผู้แทนขายประกันของธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
หลอกให้ร่วมโครงการชื่อว่านำท่านสู่พิธีฮัทอันศักดิ์สิทธิ์
พร้อมรับสวัสดิการดูแลจนอายุ แปดสิบ ปีครับ

ทำให้ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่หลงเชื่อแล้วก็เข้าร่วมโครงการกว่า ยี่สิบสาม คน
โดยเป็นการสมัครกรมธรรมประกันชีวิตนะครับ
โดยจ่ายเงินไปแล้วคนละ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท รวมจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ สอง ล้านบาท
แต่เมื่อไปตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารดังกล่าวพบว่าไม่มีโครงการนี้แต่อย่างใดครับ
และเงินที่ตัวแทนขายประกันรับมาก็ไม่ได้ส่งเข้าระบบเงินประกันของธนาคารด้วย
ทราบความจริงชาวบ้านผู้เสียหายทุกคนก็ต้องการจะยกเลิกการทำประกัน
และต้องการจะเอาเงินคืนแต่ปรากฏว่า
ตัวแทนขายประกันไม่ยอมส่งเงินคืนให้แล้วก็ยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่
ขณะผู้เสียหายบางคนก็ไปแจ้งความกับตำรวจแต่กลับไม่มีการดำเนินคดี
จึงต้องไปร้องสื่อเพื่อให้ติดตามสอบถามและผู้เกี่ยวข้อง
และหลังจากนี้จะรวมตัวกันไปแจ้งความกับผู้ขายประกันรายนี้ต่อไปด้วยครับ